คุณผู้ชมฮะติดตามความคืบหน้าเหตุผับมรณะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็มีการออกหมายจับนะฮะพ่อของเสียบี
ก็คือนายสมยศนั่นเองนะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะพ่อของเสียบีก็มาพบพนักงานสอบสวน
วันนี้ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือด้วยนะ
ส่วนทางด้านของทนายรณรงค์นะฮะ
ได้พาญาติของเหยื่อขึ้นโรงพักเหมือนกัน

หวั่นจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
ช่วงเช้านะฮะสักสิบโมงกว่าครับตำรวจเนี่ย
คุมตัวนายสมยศปั้นประสงค์อายุห้าสิบห้าปี
สอบปากคำครับหลังจากแอบย่อง

และส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ราย
คดีนี้ตำรวจดำเนินคดีเอาผิด
นายพงศิริปั้นประสงค์หรือเสียบีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

โดยให้การรับสาภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
ต่อมาศาลจังหวัดพัทยาได้อนุมัติออกหมายจับนายสม
ประสงค์อายุ ห้าสิบห้า ปี หรือว่าเสี่ยยศ พ่อของเสี่ยบี ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสาหัส และร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตนะครับ ส่วนสาเหตุที่ศาลอนุมัติออกหมายจับ

ไม่ว่าจะเป็นการสอบปากคำพยาน

แต่ใช้ชื่อของลูกชายคือเสียบี

ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
เป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์รายใหญ่ที่สุดในอำเภอสัตหีบ
แล้วก็เป็นเจ้าของเขียงหมูในตลาดสดอีกหลายแห่งนะครับ

นายสมยศปั้นประสงค์อายุห้าสิบห้าปีหรือเสียยศนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพัทยา
ในความผิดสองข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและอันตรายสาหัส
และร่วมกันตั้งสารบริการโดยไม่รับอนุญาต
มาพร้อมกับทนายความครับก็คือนายอนุชาวงศรีรัฐ
เดินทางเข้ามอบตัวกับพันธ์ตำรวจโทเดชชนะ อำนาจมั่นอำนาจมั่นคงนะฮะ
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพภูตาหลวงเจ้าของคดีครับ
โดยทนายความเปิดเผยว่าเสียยศ
พอรู้ว่าถูกออกหมายจับก็ไม่คิดหลบหนีนะ
โดยกำลังหาเงินช่วยลูกชายอยู่
ก่อนติดต่อขอเข้ามอบตัวด้วยตัวเอง

พร้อมที่จะให้การตามความเป็นจริง
ยืนยันว่าลูกชายและลูกสะพ้ายเป็นคนดูแลผับแห่งนี้
โดยใช้เงินที่ทั้งคู่ร่วมทำมาหากิน
และเก็บหอมรอมริบมาจากน้ำพักน้ำแรง
ไม่ใช่เป็นเงินของเสียยศผู้เป็นพ่อแต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่เสียยศถูกควบคุมตัวก็มีท่าทีตึงเครียดอย่างมากนะครับ
เปิดใจต่อสื่อเหมือนกันนะคุณตอนเดินออกมาจากห้องเนี่ยนะฮะ
เสียงสั่นนะคุณนะเสียงสั่น
บอกรู้สึกตกใจกับเรื่องของคดีและหลังถูกออกหมายจับอย่างมาก
เพราะทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนเรื่องคดีต้องค่อยว่ากันไปนะฮะ
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยว่าผมก็รักลูกของผม
และนักข่าวก็ถามว่าไปทำอะไรมาไปต่างจังหวัด

ทั้งชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ผมก็รักลูกผมไม่แน่
นี่ฮะผมก็พยายามดิ้นนะฮะหาเงินมา
เพื่อที่จะมาชดใช้ค่าเสียหาย

ตอบได้ไม่นานตำรวจก็คุมตัวเสียยศ
ไปทำการตรวจค้นคฤหาสที่พัก
เลขที่ สิบสี่ทับเจ็ดสิบสอง ซอยธรรมวิทยา
หมู่สองตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงกับการเป็นเจ้าของผับเมาเท่นบี

ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

เดินทางมายังสพภูตาหลวงนะคุณนะ

เพื่อมาร้องขอให้พนักงานสอบสวน
ค้านการประกันตัวชั้นสอบสวน

เพราะพ่อลูกคู่นี้เป็นผู้มีอิทธิพล

ก็วันนี้ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ

ก็เดี๋ยวต้องว่ากันตามพิจารณาของศาลนะฮะ